ทุกผู้ชมครับที่พัทธลุงนะฮะเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับ
คนร้ายเนี่ยขับรถยนต์มานะใช้ปืนสงครามไปยิงยิงใส่บ้านชาวบ้านเขา
คาดว่าเป็นคู่อริกันแต่ทีนี้เจ้าของบ้านเขายิงสวนใส่โอ้
ก็ขับรถหนีขับไปไปเจอซอยตันฮะต้องทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีนะครับ
ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในซอยเห็นไหมฮะ นี่ทิ้งรถแล้ววิ่งหนีแล้วนะครับ
สี่ทุ่มครึ่งสามคน นี่สองคนใส่เสื้อแขนยาวนะ ใส่หมวกปิดบังใบหน้า
อีกคนกางเกงขาสั้นวิ่งหนีกันนะครับค่ะนี่สี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะ
นี่ไงที่พัทธลุงนี่เห็นไหม วิ่งกันจนรองเท้าหลุดเลยนั่นน่ะ
คนนี้ขาสั้นด้วยนะฮะไปแล้วนะครับก่อเหตุแล้วไปแล้วนะครับ
ท้องที่สพปพยอมนะฮะนี่นี่คนนี้ไปแล้วอ่า
วิ่งไม่รอเพื่อนเลย สองคนแรกวิ่งไม่รอเพื่อนเลย ค่ะ นี่คนนี้รองเท้าหลุด นะ
แล้วสักช่วงหนึ่งคนที่สามก็ค่อยตามมาเสื้อแขนยาวสีดำ
ที่เกิดเหตุนะครับ บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านชั้นเดียวในพื้นที่ตำบลบ้านพร้าว
อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงนะบ้านของนายประกายสงหล่ออายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
คุณประกายเนี่ยบ้านนี่โอ้โห คือบอกนี่มันอาวุธสงครามชัด
ยิงเข้ามาเนี่ยกระจกบ้านฝาผนังหลังคานี่เป็นรูพลุนเลยหลายนัดด้วยกันนะครับ
สีบรอนเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันนี้นี่ นี่นะฮะนี่คือรถของคนร้ายที่มายิงเมื่อคืนนี้
ที่มากันสามคน คุณประกายเนี่ยบอกว่า รถคันนี้เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยจะมีปืนนะที่เป็นกระสุนนะฮะ
อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้าที่กระจกประตูหลังด้านซ้าย กระสุนนี่ทะลุไปถึงที่นั่งคนขับด้านขวานะครับ
หกรูด้วยกัน กระจกหน้าขวาอีกหนึ่งรู ที่ไฟหน้าด้านซ้ายอีกหนึ่งรู
แล้วในรถเก๋งมีแม็กซ์บรรจุกระสุนปืน เอ็มสิบหก ตกอยู่หนึ่งซอง โอ้คุณไปเอามาจากไหนกันคะเนี่ย
แล้วในคือมีกระสุน ปืน เอ็ม สิบหก อีก ยี่สิบห้า นัดที่บรรจุอยู่นะครับ
ส่วนบนเบาะที่นั่งคนขับเนี่ยมีแม็กซ์บรรจุกระสุนปืนขนาดเก้ามมด้วยกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ตกอยู่อีกห้าปลอก มีปลอกกระสุนปืนสงครามแบบอาก้าตกอีกสองปลอก
โอ้โหนี่พวกคุณเป็นใครกันคะเนี่ย โอ้ นี่ในรถนะฮะ
ด้านหลังนี่มี ป้ายทะเบียนกไก่งองูหนึ่งศูนย์สี่สองตรัง
ตั้งอยู่สองป้ายนะครับที่ด้านหลังรถนะฮะคือไม่ติด
แต่ว่าเก็บเอาไว้ด้านหลังรถนี่เป็นหลักฐานของรถคันนี้นะครับ
คือถ้าไม่นับเรื่องของร่องรอยกระสุนที่ถูกยิงใส่เข้ามาเนี่ย
เพราะว่าเจ้าของบ้านเขายิงสวน ที่เหลือ อาวุธสงครามทั้งนั้นที่อยู่ในรถคันนี้นะครับ ค่ะ
เราได้คุยกับเจ้าของบ้านที่ถูกยิงถล่มนะคะนายประกายสงหล่อวัยห้าสิบสองปี
เขาบอกว่าเมื่อคืนสักประมาณสี่ทุ่ม
กำลังนั่งกินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกหลานวันนั้นฝนตกหนักด้วย
ครับอยู่อยู่มีกลุ่มคนร้ายสามคนที่เห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
ขับรถเก่งมาจอดหน้าบ้านแล้วก็ไม่มีการประกาศไม่มีการบอกไม่อย่างน้อยบอกสาเหตุก็ยังดีเนาะ
พูดอะไรเลยนะคะเอาปืนสงครามแล้วก็ปืนพกสั้นยิงถล่มใส่บ้านเขาเลย
เขาตกใจมากภรรยาก็อยู่ลูกหลานก็อยู่เลยบอกทุกคนเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
รีบพาทุกคนเข้าบ้านพอตัวเองตั้งสติได้ยิงสวนออกไปเลยหลายนัด
คนร้ายคงเห็นท่าไม่ดีก็เลยขับรถหนีแต่ดันไปเจอซอยตัน
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าทิ้งรถเก่งแล้วก็วิ่งหนีไป
เขาบอกผมยังไม่รู้เลยเนี่ยจนวันนี้ว่าคนร้ายคือใคร
นี่ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเอ้าแล้วมายิงถล่มบ้านผมทำไม
นายบรรจงจันคงช่วยชาวบ้านที่เป็นเจ้าของบ้านจุดที่คนร้ายขับรถไปเจอทางตันพอดีอะค่ะ
แล้วก็ทิ้งรถไว้แล้วก็วิ่งหนีไปเนี่ย
เขาบอกตอนนั้นเขานั่งฟังวิทยุอยู่เห็นคนร้ายขับรถมาผิดทางแล้วรถมันติดลม
แล้วก็เห็นว่าหนึ่งในคนร้ายลงมาเข็นรถขึ้นเข็นเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้น
จากนั้นทั้งหมดก็เลยตัดสินใจทิ้งรถเลยละกันแล้วก็วิ่งหนีไปตามถนน
ตอนนั้นเนี่ยแหม่ถ้าผมมีปืนนะผมจะออกไปจ่อให้คนร้ายหยุดวิ่งแล้วแจ้งตำรวจเลย
เพราะเอิญไม่มีเลยไม่ได้ทำ
แต่เจ้าของบ้านที่ถูกยิงถล่มบ้านเนี่ยคนนี้เขาเพื่อนฝูงเยอะ
แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเขามีปัญหากับใครก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า
คนร้ายสามคนนี้มีปัญหาอะไรกับเจ้าของบ้านหลังนั้น
พอเห็นแสงไฟเข้ามาพอดีรถน้าสาวผมจอดตรงนี้
นึกว่ารถน้าสาวจะออกไป แต่พอดีพอรถมันติดมันก็อัดอยู่สองสามครั้ง
จะต่อยจะต่อยหลังกลับอะ ได้ได้ ได้ยินเสียงคันเร่ง
เสียงคันเร่ง พอได้ แล้วยังไงต่อครับ
คันเร่งแล้วเขาที่มากันเขาก็ไม่พูดอะไร
สักเดียวก็ปิดประตูแล้วก็เดินไปทางนี้แล้วก็วิ่งไปทางนี้เลย
ถ้าผมมีปืนเนี่ยผมจะจับตัวเองเลยตามคนนี้ถือว่ามันผู้ผิดอยู่แล้วอะ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าหนีแน่นอน ใช่แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ
แต่ผมไม่รู้จักเขาเลย ไม่รู้ ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้
แต่ถ้ามีปืนผมจะจี้เลยบอกว่าหยุดนะแต่ผมจะแจ้งกับตำรวจ
เอามาเอาตัวก็ไปสอบสวนเอาเอง แต่ทีนี้มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งออกมาคุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวเราไปได้ข้อมูลมาว่าช่วงเย็นก่อนที่นายประกายจะถูกคนร้ายยิงถล่มบ้านอะนะครับ
นายประกายคนนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปก่อเหตุไล่ยิงผู้ชายคนหนึ่งในพื้นที่ อืม
ตำรวจก็เลยไปคุยกับผู้ชายคนที่ว่าถูกไล่ยิงชื่อว่าเจมส์อายุสามสิบสองปี
บอกเจมส์เจมส์ถูกประกายไล่ยิงเหรอเรื่องจริงไหมเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
บอกเจมส์ไม่รู้เจมส์ไม่รู้เรื่องเจมส์ปฏิเสธทีมข่าวบอกอ้าวไม่เป็นไร
คุยกับน้องสาวกับแม่ของเจมส์ก็ได้ ปรากฏ น้องสาวกับแม่เล่าหมดเลยค่ะ บอกว่าเจมส์อะ
ถูกนายประกายขี่รถไล่ยิงระหว่างขับไปซื้อของในหมู่บ้านจริงแล้วนายประกายยังตามมายิงปืนขู่ที่บ้านอีกสามนัดด้วย
ตอนนั้นเจมส์ตกใจมากเลยนะก็พยายามติดต่อผู้นำชุมชนให้มาช่วยเจรจา
จนกระทั่งสี่ทุ่ม แม่น้องสาวแล้วก็เจมส์เนี่ยนั่งอยู่ในบ้าน
เพราะกลัวจะถูกนายประกายตามมายิงอีกปรากฏเอ้าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่บ้านนายประกายแทน
แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าเจมส์ถูกไล่ยิงก็จริงถูกมายิงขู่ถึงบ้านก็จริง
แต่เจไม่ได้ยกพวกไปล้างแค้นหรือติดต่อใครให้ไปยิงถล่มบ้านนายประกายนะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามคนนั้นไปยิงบ้านนายประกายทำไมสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
ก็มาขอความช่วยเหลือช่วยเหลือว่าเออช่วยผมหน่อย
คือแบบเขาเลยยิงผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนายกบอกว่าเออไปก่อนเจมส์ไปก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็แกก็ไล่ยิงมามาไม่รู้ว่านัดหรือว่าสองนัดนะ

ใช่ใช่ก็ตามมาแล้วก็แต่แต่ไม่ไม่ได้มาหน้าบ้านนะคะ
ไปด้านหลังบ้านบ้านเช่าแล้วก็ยิงขู่สามนัด
เป็นคนกลางที่จะมาคุยว่าเออเจมส์เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขอโทษน้ำมาดกันนะ
โอเคมันบอกแล้วว่าให้กราบตีนมันก็ยอม
สักพักประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ย มีเสียงปืนดังขึ้นรัวหนักมาก
แล้วเราบอกเอ้ายิงอีกแล้วอะเฮ้ยมันอะไรอะแล้วพรุ่งนี้จะไปคุยยังไง
เห็นนายกบอกว่าน้ำมันสอบแบบ เบาลงแล้วไม่ได้อะไรแล้ว
แต่ทำไมได้ยินเสียงปืนอีกเราก็อยู่ครบกันหมดเลยตรงนั้นน่ะ

ไม่ ไม่ไม่ไม่ยืนยันว่าไม่เลยค่ะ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
เจมไม่กล้าทำนมาศ ไม่กล้าทำเด็ดขาด
เจมส์อยู่บ้านไหมอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านค่ะ
เนี่ยอยู่กับแม่กับน้องกับเมียแล้วก็มีเพื่อนพี่น้องอีกสองคนมาอยู่กัน
แปลว่าแม่ก็ยืนยันได้ว่ายืนยันยืนยันเจไม่ได้ไปทำ
เรื่องนี้ผู้บังคับการภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกแล้วนะคะว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนสอบสวนจังหวัดพัทธลุงและสพปพยอมร่วมกันคลี่คลายคดี
แล้วก็เร่งติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนเกาะเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
เรื่องต้นคิดว่าอาจจะเป็นประเด็นความขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
คิดว่าน่าจะตามตัวไม่ยากเพราะว่าหนึ่งรถก็จอดคาติดลมอยู่ตรงนั้น ครับ
จริงภาพจากกล้องวงจรปิดถึงจะเป็นขาวดำแต่ก็พอเห็นเขาลางลักษณะอยู่เนอะ

คนในพื้นที่เห็นก็รู้ว่าเป็นใคร

ดูกล้องวงจรปิดเขาก็รู้แล้วว่าอ๋อรูปร่างลักษณะอะไรแบบนี้นะฮะใช่ค่ะ